เวลาที่เราไปขึ้นรถเมย์
เราเจอกระเป๋ารถเมย์แบบไหนที่เรารู้สึกแบบประทับใจมากที่สุด
พี่เบิร์ตเวลาไปขึ้นรถเมย์แล้วเจอกระเป๋าแบบไหนที่รู้สึกเฮ้ยดีจังเลยอะ
คนที่เขาจะคอยเป็นห่วงเราแล้วก็บอกว่าจัดแจงให้
เอาน้องขึ้นแล้วเดี๋ยวชิดในเลยนะ
ด้านหลังขวาน่ะยังว่างนะน้องสามารถยืนได้ ชอบแบบนี้

แต่ว่าถ้าเป็นพนักงานที่เขาต้อนรับเราด้วยวาจาที่เราฟังแล้วอุ่นใจเนี่ย
พูดดีพูดเพราะน้ำแข็งชอบรอยยิ้ม
ทีนี้ดูหน่อยค่ะว่าพี่บิ๊กคนนี้เนี่ยเขาเป็นกระเป๋ารถเมย์นะ
แล้วเขาให้บริการแบบไหนทำไมคนถึงประทับใจค่ะ
นี่เป็นใช่ไหม เป็นกระเป๋ารถเมล์ใช่ไหม เป็นกระเป๋า รถเมล์ถือ กระบอกอยู่แบบนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทำจริงๆหรือว่าชวนเพื่อนมาทำคอนเทนต์ คือทำจริงหมายถึงเป็นกระเป๋ารถเมล์ จริงๆเหรอทำจริงพี่ เขา เป็นกระเป๋ารถเมล์จริงๆ แล้วแต่งชุดแบบนี้จริงๆกระเป๋ารถเมล์ของสมกเลย ถูกต้อง กระแสตอนนี้ไงพรหมลิขิต ไง กระแส อเจ้ามาแรงอ๋อเหรอนี่ ทำงานด้วยชุดนี้เลย เออ เหรอ อ๋ อ ครับ อ๋อ
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามหรือว่าเราแต่งตัวไปเที่ยวจะหยิบชุดไทยมาใส่
แต่อันนี้ให้ดูว่าใส่ตอนที่ทำหน้าที่เป็นกระเป๋ารถเมย์
แล้วโอ้โหพี่แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มขนาดนี้
ความน่ารักของคุณบิ๊กค่ะพี่บิ๊กเป็นกระเป๋ารถเมย์อยู่สายไหนเนี่ยจะได้ไปขึ้น
สายหนึ่งหนึ่งเจ็ดท่าน้ำ นนท์ศาลาว่าการสายไหนละเจ้า
ไปได้นะคุณผู้ชมแต่งชุดไทยตามกระแส

เมื่อกี้ยังสำรวมอยู่เลย

แต่ว่าคลิปนี้มันกลายเป็นไวรัลในโซเชียลจริง
เพราะว่าคนมาดูแล้วคนก็คอมเมนต์บอกว่า

เห็นแค่การต้อนรับของพี่บิ๊กดูดู
ใจฟูแล้วเอาไปเลยค่ะร้อยนิ้วโป้ง
แล้วบางคนก็บอกว่าอยากให้พี่แต่งชุดไทยทุกวัน

นักข่าวนะได้คุยกับพี่บิ๊ก
พี่บิ๊กบอกว่าปกติพี่ก็ใส่เครื่องแบบของขอสมกนี่แหละ
จะแต่งชุดไทยเวลาที่มีโอกาสพิเศษ
อย่างแบบสงกรานลอยกระทงอะไรแบบนี้

ผู้โดยสารชื่นชมบอกว่ามีความสุขมากเลย
ซึ่งพี่บิ๊กบอกว่าพี่ก็ดีใจได้เห็นรอยยิ้มของผู้โดยสาร
แล้วถ้าเกิดว่าเห็นว่าแต่งชุดไทยขนาดนี้นะ
คือไม่ต้องถามเลยเรื่องงานบริการ